ว่าช่วงแรกครับเราก็ติดตามประเด็นที่
สร้างความโศกสลดให้กับคนไทยหลายๆคน
เพราะว่าเอาใจช่วยก่อนหน้านี้แต่ว่าสุดท้ายปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
ลูกทัพฟ้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในการนำเสบียง
แต่ไปไม่ถึงจุดหมายเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ วันนี้ครับคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปติด
ตามบรรยากาศที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับ ซึ่งมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และสวดพระอภิธรรมศพ สามลูกทัพฟ้าที่เสียชีวิตประสบเฮลิคอปเตอร์ตก ติดตามรายละเอียดล่าสุดนี้พร้อมกันกับคุณรพิพันธ์เรือนศรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพสามนายทหารที่เสียชีวิตจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก
ด้านผู้บัญชาการทหารอากาศก็ขอให้ครอบครัวภูมิใจ
ที่ทหารทั้งสามนายได้ทำเพื่อกองทัพค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพนาวาอากาศตรีพระสิทธิ์เตชะเสน
เรืออากาศเอกอลงกรจันกระจ่างสองนักบิน
และพันธาอากาศเอกวิสุทธิพุทธรักษาช่างเครื่อง
ที่เสียชีวิตจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกระหว่างปฏิบัติหน้าที่
โดยมีพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
และพิธีสวดพระอภิษฐรรมในคืนแรก
ขณะที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุข
หัวหน้าสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์เป็นผู้แทนอัญเชิญพวงมาลาวางหน้าหีบศพ
ซึ่งครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้
สำหรับบรรยากาศที่ศาลาทักษิณาประดิษฐ์ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เพราะครอบครัวและญาติพี่น้องยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียแบบกระทันหันในครั้งนี้
ขณะเดียวกันก็มีข้าราชการกองทัพอากาศตลอดจนประชาชนทั่วไป
ร่วมแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ด้านพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศ
ซึ่งเดินทางมาร่วมพิธีก็กล่าวแสดงความเสียใจกับครอบครัว
บิดาและมารดาของทหารที่เสียชีวิตว่า
ขอให้ภาคภูมิใจในตัวลูกชายที่ได้ช่วยกองทัพอากาศช่วยประเทศชาติ
ซึ่งกองทัพอากาศยืนยันจะไม่ทอดทิ้งครอบครัวของทหารทั้งสามนายเช่นกัน
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมจะมีทั้งหมดเจ็ดคืน
โดยทางกองทัพอากาศรับเป็นเจ้าภาพตั้งแต่คืนนี้
ถึงวันที่ห้ากรกฎาคม
และมีกำหนดพระราชทานเพลิงศพในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมเวลา สิบหก นาฬิกา
ที่ชาปนสถานกองทัพอากาศวัดพระศรีมหาธาตุแห่งนี้ค่ะ
ล่าสุดนะคะพิธีสวดพระอภิษฐรรมคืนแรกเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนที่สอง
เริ่มในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ